ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจำได้นะคะ

รถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วพุ่งข้ามเลน

แล้วก็ไปชนรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
ซึ่งมีนักเรียนหญิงซ้อนกันมาสองคน

พี่ชายของหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไม่พอใจนะคะแล้วก็เก็บอารมณ์ไม่ได้นะคะ
ผู้ที่ขับรถชนมาขอขมาศพ
ก็เลยเกิดการชุลมุนขึ้นค่ะ ครับ
ก็จะเห็นว่ามีทั้งพระมีทั้งคารวาสนะคะ

เขามาร่วมพิธีชาปนกิจ

ที่ในการขับรถมาชนเมื่อวานนี้นะคะ
คนที่เป็นคารวาสก็เป็นญาติ
ส่วนที่เป็นพระเนี่ยคือพระสิชนนะคะ

ห่มจีบอนบวชหน้าไฟให้กับน้องสาวอยู่
ทนไม่ไหวค่ะเข้าไปชกแล้วก็ตะโกนต่อว่าด้วย
จนเกิดการขับไล่ให้ในการเนี่ย
ออกไปจากสาราตอนนั้นในการบอกว่าตั้งใจมาขอขมาศพ
แล้วชี้แจงว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ขับรถมาด้วยความเร็วประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่จังหวะที่พยายามจะเบี่ยงซ้ายรถเสียหลัก

เพื่อนอีกคนนึงของน้องตองที่เสียชีวิต
เขาก็ไปร่วมงานศพมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ

เพื่อไปสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ